คุณผู้ชมหลายท่านคงจะเคยเจอประสบการณ์คนไปจอดรถขวางหน้าบ้าน
แต่ว่าอาจจะไม่เท่าคนที่จะได้ฟังกันต่อไปนี้นะ
คือจอดแบบว่าขวางประตูจะชิดประตูอยู่แล้ว

ใช่แล้วทีนี้เจ้าของบ้านเขาทำยังไงล่ะคะ
คุณผู้ชมเขาก็เขียนกระดาษน้อยเป็นจดหมายน้อยไปแปะไว้หน้ารถแต่เธอ
ด้วยถ้อยคำสุภาพนะ เธอโพสต์ใน Facebook ชื่อเสาวลักษณ์นะคะ ครับ
เขาก็โพสต์ภาพนิ่งรถเก๋งที่เห็นน่ะเห็นไหมล่ะ
ตรงข้างหลังคือติดกับทางประตูเข้าบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
คือเธอก็มีการโพสต์แล้วก็มีข้อความกระดาษที่เขียน
ว่าขอความกรุณาวันศุกร์ถึงอาทิตย์รบกวนไม่จอดหน้าบ้านแบบนี้อีกนะคะ
บ้านนี้มีคนอยู่มาแล้วไม่มีที่จอดหน้าบ้าน
ลำบากหนูกับลูกต้องวนหาที่จอด

คือเขาเขียนแบบนี้จริงๆคุณเขาเขียนสุภาพ
เขาก็เขียนระบุว่าเนี่ยมาถึงบ้านก็อารมณ์เสีย

ถึงบ้านจะปิดแต่ก็ต้องมีสักเสี้ยวความคิดสิ
ว่าเนี่ยหน้าบ้านคนอื่นจะมาจอดแบบนี้ไม่ได้

ล่าสุดคุณเจ้าของรถมาเลื่อนรถออกให้แล้วนะคะ

ชาวโซเชียลเนี่ยก็ไปแสดงความคิดเห็นนะ
บอกว่าการมาจอดรถหน้าบ้านคนอื่นแบบนี้มันไม่เหมาะสม

เขาเขียนเบอร์โทรศัพท์วางไว้ที่กระจกรถแล้วนะ

ก็ถามไปยังคุณสวรรคเจ้าของโพสต์

วันนั้นคุณสาวลักษณ์เนี่ยกลับบ้านประมาณห้าทุ่ม

ยืนรอเจ้าของอยู่สักพักหนึ่ง
ก่อนตัดสินใจเขียนโน้ตใส่กระดาษเอาไว้

พอตอนเช้าสักแปดโมงเนี่ยเธอออกไปทำธุระนอกบ้าน

พอมาตอนเย็นก็พบว่าเจ้าของรถเนี่ยขับไปจอดที่อื่นแล้ว
ทีนี้ก็มีคนสงสัยไงว่าเอ๊ะเจ้าของรถก็เขียนเบอร์ติดเอาไว้หรือเปล่าล่ะ

คือไม่กล้าที่จะชะโงกเข้าไปส่องดูในรถ
เพราะว่าไม่ใช่รถของที่บ้านแล้วกลัวว่าจะมีใครเข้าใจผิด
แค่อยากให้จอดแบบไม่ขวางทางเข้าบ้านคนอื่น
แต่พอเรื่องมันแชร์ไปมันเป็นข่าวเนี่ยออกไทยรัฐทีวีแบบนี้แล้ว

กลัวว่าเจ้าของรถจะโดนต่อว่า
โอ้โหไม่ต้องกลัวหรอกครับโดนไปแล้วนะฮะ
นี่ถ้าไปเจอคุณป้าสาดโครนคุณป้าทุบรถนี่คือเละไปแล้วนะนะครับ